ไปดูนะอีกหนึ่งเรื่องราวนะเป็นเรื่องของอะไรนะคะ
เหยื่อถูกกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ถือมีดมารุมฟัน
ใช่เหตุการณ์นี้มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้เนี่ยผู้บาดเจ็บโดนรุมฟันใบหน้าศีรษะจนเลือดอาบเลยเนี่ยนะคะ
ซึ่งล่าสุดก็มีการมาร้องขอความเป็นธรรมเพราะว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ย
อยากเห็นความคืบหน้าของคดีเพราะว่าถูกทำร้ายจนปางตาย
แต่ท้ายที่สุดทำไมคู่กรณีถึงถูกตั้งข้อหาแค่ทำร้ายร่างกาย
แล้วทางด้านผู้บาดเจ็บเนี่ยบอกว่าอยากให้ถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่า
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านในเอนามสมมุติอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ย
ก็มีการเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีคือร้องขอความเป็นธรรมค่ะ
เพราะว่าเขาแล้วก็เพื่อนอีกสองคนรวมทั้งหมดเนี่ยถูกกลุ่มวัยรุ่นสามคน
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาตามประกบตอนนั้นเนี่ยเขาก็กำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะไปทำงาน
หลังจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นทั้งสามเนี่ยนะคะใช้อาวุธมีดไล่ฟันทั้งฟันใบหน้าฟันหัวฟันแขน
ก็เลยทำให้นายเอแล้วก็เพื่อนอีกสองคนอาการบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสะพานข้ามแยกลาดประเขาที่ถนนรามอินทรา
เมื่อวันที่ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้ตำรวจนครบาลบางเขนเนี่ยได้จับตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุทั้งสามคนได้แล้วนะคะ
แล้วก็แจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส
และพกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ
ซึ่งก็ได้ส่งตัววัยรุ่นทั้งสามคนดำเนินคดี
แล้วหนึ่งในสามของผู้ต้องหาก็ได้รับการประกันตัวออกมาชั่วคราวนะคะ
บอกว่ากลุ่มของผมเนี่ยนะไม่ได้เป็นคู่อริกับกลุ่มเขาเลย
กลุ่มผมเนี่ยไม่เคยไปมองหน้าไม่เคยเขม่นกัน
เหมือนกับที่เขาให้การกับเจ้าหน้าที่
แต่ผมถูกรุมฟันจนจมกองเลือดอาการปางตาย
และผู้บาดเจ็บบอกด้วยนะคะว่าพอหลังจากที่ผมออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ยังไม่ได้มีญาติของกลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุเนี่ย
ติดต่อมาขอรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วทำไมกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุถึงถูกตั้งข้อหาแค่
ทำร้ายร่างกายทั้งทั้งที่ดูท่าทางแล้วเนี่ยเหมือนกับหวังจะทำร้ายให้ถึงตาย
เพราะว่ามาฟันที่หัวมาฟันที่ใบหน้าพวกผมเนี่ยร้องขอชีวิตแล้ว
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยหนึ่งในผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็ได้รับการประกันตัวออกไปทั้งที่คดีนี้เป็นคดีอุกชะกัน
แล้วก็ถือว่าเป็นภัยกับสังคมดังนั้นค่ะก็เลยร้องกับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าอยากจะขอความเป็นธรรมอยากให้ผู้ที่ก่อเหตุ
ทุกคนถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่า
ผมว่าตั้งข้อหาเบาเกินไปครับ
เขาผมว่าเขาวางแผนมาดีนะ
เขาฟันผมเสร็จเขาเอาอาวุธมีดไปทิ้งเอาเสื้อไปทิ้งเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนรถ
ว่าผมว่ามันเป็นการทำลายหลักฐานด้วยนะครับแบบนี้
การฟันตั้งแต่ช่วงเหนือท้องขึ้นมามันคือการพยายามฆ่าแล้วครับ

ไม่ว่าจะเป็นคอหน้าหัวมันจัดเป็นพยายามฆ่าหมดครับ
ผมว่าจริงข้อหาเดียวควรโดนคือร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ผมคิดว่าคนพวกนี้ครับ ผมจัดว่า เป็นภัยสังคมนะ
ผมคิดว่า เพราะว่าผมถามจากตำรวจแล้วก็คือคืนในคืนนั้นนะครับ
นี่แหละครับก็จริงแล้วกลุ่มวัยรุ่นที่ว่าเนี่ยยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะคุณนะ
คนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีอีกสองคนอายุสิบแปดปี
แล้วก็จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้ทั้งสาม
ให้การรับสาภาพว่าก่อเหตุจริง
และวันดังกล่าวเนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
ขับรถจักรยานยนต์ไปยังบริเวณถนนกทเจ็ด
ไปพบกับกลุ่มผู้เสียหายมองหน้ากันเล็กน้อย

จึงใช้มีดเข้าทำร้ายร่างกายกลุ่มผู้เสียหายนะครับ
แต่ผู้เสียหายเองบอกว่าไม่เคยเป็นอบริอะไรกันมาก่อนเลย

แต่ว่าหลังจากนี้ทางด้านกลุ่มผู้เสียหาย
เขาก็บอกว่าจะเดินทางไปร้องขอความเป็นธรรม
ที่สถานีตำรวจนครบานบางเขน
เพื่อขอให้มีการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ก่อเหตุอย่างเหมาะสม
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าคดีนี้จะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ก็มีการเปิดใจให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเราคุณอรพันธ์นะคะ
ใช่ตำรวจของสนบางเขนเขาก็บอกนะครับว่า
ข้อหาอื่นจะแจ้งเพิ่มเติมหรือไม่นั้นนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องทำการสืบสวนสอบสวน
อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ